ส่วนความเคลื่อนไหวการเมืองวันนี้นะครับมีความเคลื่อนไหวในโลกโซเชียลที่กำลัง
ออกจากตำแหน่งจากกรณีการแสดงพฤติกรรมต่าง
ส่วนนายกได้ประชุมกำหนดกรอบวงเงินงบประมาณรายจ่ายประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นะครับ

ที่ประชุมกำหนดวงเงินงบประมาณรายจ่ายประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม
ที่มีนายกรัฐมนตรีเป็นประธานเห็นชอบให้คงกรอบวงเงินเดิม
คือ สามจุดสอง ล้านล้านบาท โดยปรับลดรายได้ที่จะจัดเก็บได้ลง หนึ่งหมื่นเก้าพัน ล้านล้านบาท
ทำให้การขาดดุลจากเดิมเพิ่มขึ้นนายเดชาพิวัฒน์ ณ สงขลา
ผู้อำนวยการสำนักงานงบประมาณระบุว่าเมื่อรายได้ลดลง
กระทรวงการคลังจะต้องประชุมเพื่อวางกรอบงบประมาณวาระปานกลางอีกครั้ง
เพื่อเตรียมเสนอเข้าที่ประชุมคณะรัฐมนตรีเห็นชอบในวันที่ หก สิงหาคมนี้
ขณะที่นายกรอบศักดิ์ภูตระกูลรองเลขาธิการนายกรัฐมนตรีเชื่อ
ผลเอกประยุทธ์จันโอชาในฐานะหัวหน้าทีมเศรษฐกิจ
จะเป็นตัวกลางเชื่อมทุกกระทรวงที่เป็นพักร่วมรัฐบาล
ดูแลให้เป็นไปในทิศทางเดียวกันได้
นายวราวุฒิศิลปะอาชาประธานยุทธศาสตร์พรรคชาติไทยพัฒนายอมรับ
นายจองชัยเที่ยงธรรมอดีตกรรมการบริหารภักดิ์ชาติไทย
ที่ลาออกไปลงสมัครสังกัดพักภูมิใจไทย
จะกลับมาสมัครเป็นสมาชิกพักชาติไทยพัฒนาอีกครั้ง
หลังคุณหญิงแจ่มใสศิลปะอาชาทำหน้าที่เป็นกาวใจได้สำเร็จ
เพราะอยากจะเห็นจังหวัดสุพรรณบุรีกลับมาเป็นปึกแผ่นอีกครั้ง
ขณะที่อดีตสมาชิกพักเพื่อไทยนายปรพลอดิเลกสาร
เดินทางมาสมัครเป็นสมาชิกพักพลังประชารัฐอีกหนึ่งคน
หลังหมดวาระเป็นอนุกรรมการประเมินสถานการณ์ความมั่นคง

เมื่อวันที่สิบหกกรกฎาคมที่ผ่านมา
ยืนยันจากนี้จะเดินหน้าทำงานการเมือง
สร้างมวลชนในจังหวัดสระบุรีต่อ
ด้านเลขาธิการพักพลังประชารัฐปฏิเสธ
ไม่เคยนำคดีความมาเป็นเครื่องต่อรอง
ให้นักการเมืองจากพักอื่นย้ายพัก

ในพื้นที่ที่ได้รับความนิยมทั่วประเทศ
กรณีนี้จะจะมีพรรคอื่นอีกไหมคะที่ที่จะถูกดึงมา
อย่าเรียกว่าถูกดึงดีกว่านะครับ
เอาว่าเกิดการโยกย้ายได้ทุกพรรคนะครับ
แม้กระทั่งสมาชิกของพรรคพลังประชารัฐ
ก็มีที่จะไปสมัครเป็นสมาชิกพรรคอื่นได้นะครับ
ถ้าหากเห็นว่า เขาสามารถดำเนินการทางการเมืองได้

การเลือกตั้งท้องถิ่นแค่ไหนอะคะในในส่วนของเลขา

ในพื้นที่ที่พักได้รับความนิยม
นะฮะ คือระดับแกนนำผู้ใหญ่หัวหน้า

นายธนทรจึงรุ่งเรืองกิจหัวหน้าพักอนาคตใหม่
เดินทางพบป่าสมาชิกณศูนย์ประสานงานพักในจังหวัดนครสวรรค์
พร้อมรับฟังปัญหาสภาพพื้นที่บึงบรเพชรที่เดิมมีกว่า หนึ่งแสนสามหมื่น ไร่
ปัจจุบันเหลือเพียง เจ็ดหมื่น ไร่
พร้อมเสนอแนวทางพัฒนาให้กลับมาเป็นแหล่งท่องเที่ยว
สร้างแลนด์มาร์คใหม่ทำรายได้คืนสู่ท้องถิ่น
ปิดท้ายที่โลกโซเชียลแห่ลงชื่อถอดถอนนางสาวปรินาไกรคุป
สสราชบุรีภักดิ์พลังประชารัฐออกจากตำแหน่งสส.
เกือบถึง ห้าหมื่น รายชื่อแล้วหลังเห็นว่า
ไม่ปฏิบัติตามมาตรฐานจริยธรรมอย่างร้ายแรง
เช่นไลฟ์เฟซบุ๊คพูดเพอร์เจอร์ด่าทอถึงผู้อื่น
ตอบกลับประชาชนที่มาแสดงความเห็นด้วยถ้อยคำที่รุนแรงและหยาบคาย
ขณะที่เจ้าตัวยอมรับรู้สึกตกใจ
เชื่อเป็นวิธีการของฝ่ายตรงข้าม
ระบุได้หารือกับพักพลังประชารัฐแล้ว
แค่การสร้างกระแสโจมตีไม่มีข้อกฎหมายไหนกำหนดชัด
ว่าตัวเองต้องขาดคุณสมบัติ
ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน